เจาะความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันบ้างนะคะ สนามเลือกตั้งท้องถิ่นก็กลับมาคึกคักอีกครั้ง
เพราะว่ากกตก็คาดว่าจะสามารถจัดการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดได้
วันที่ยี่สิบธันวาคมนี้นะคะส่วนนักวิชาการค่ะ
เขามาร่วมลงชื่อทำจดหมายเปิดผนึกเพื่อเรียกร้องให้พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองลาออกจากตำแหน่งค่ะ
เจ็ดสิบห้า นักวิชาการทั่วประเทศเลยนะคะ ที่ร่วมลงนามผ่านเครือข่ายรณรงค์
เพื่อประชาธิปไตยท้องถิ่นเรียกร้องให้พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ที่ได้รับแต่งตั้งจากคสช ลาออกจากตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
เพื่อเปิดทางเลือกตั้งพร้อมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั่วประเทศ
โดยให้เหตุผลค่ะบอกว่ากรุงเทพเป็นหัวใจสำคัญของประเทศไทย
แต่กลับถูกแช่แข็งการเลือกตั้งออกไปอีกหนึ่งปี
แสดงให้เห็นชัดเจนว่ารัฐบาลยังไม่ยอมคืนอำนาจให้กับประชาชนทั้งประเทศอย่างเท่าเทียมนะคะ
พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งบอกว่า
กตกำลังพิจารณาจะเลือกวันไหนเป็นวันเลือกตั้งอบจทั่วประเทศ เจ็ดสิบหก จังหวัด
ซึ่งที่น่าเป็นไปได้มากที่สุดก็คือ ยี่สิบ ธันวาคมค่ะ
เพราะถ้าเป็นอาทิตย์ที่สิบสามธันวาคมจะติดช่วงวันหยุดยาวอีก
ส่วนเรื่องงบประมาณที่ได้รับจัดสรรตอนนี้มีปัญหาอยู่บ้าง
ว่าจะเพียงพอกับการเลือกตั้งท้องถิ่นในระดับอื่นหรือไม่
เพราะต้องเพิ่มอุปกรณ์บางอย่างและการอบรมเจ้าหน้าที่เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วย
ส่วนทางด้านนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีปฏิเสธ
ว่ารัฐบาลไม่ได้ยื้อการเลือกตั้งผู้ว่ากทมไปช่วงปลายปี สองพันห้า
เพราะหากไปเลือกกันช่วงนั้นก็จะเตรียมตัวกันไม่ทัน
แต่ว่าเป็นเพราะกรกตขอมาค่ะว่าจะเลือกตั้งประเภทใดก็แล้วแต่
ขอให้เว้นช่วงประมาณหกสิบวันแล้วค่อยมาเลือกกันใหม่
ยังไงก็ขอให้รอเป็นระยะและจะไม่ประกาศแบบจู่โจมแน่นอน
ส่วนทางด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
ก็เชื่อว่าในพักเองคงจะไม่มีการแย่งกันส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งท้องถิ่นตามที่มีกระแสข่าว
เพราะถ้าหากนำเข้าประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคทุกอย่างก็น่าจะสามารถตกลงกันได้
พอถามว่าเป็นห่วงเรื่องการชุมนุมที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสี่ ตุลานี้หรือไม่
พลเอกประวิตรบอกว่าไม่มีอะไรน่าห่วงค่ะ
ส่วนเรื่องของความเคลื่อนไหวของแกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะคะ
ประกาศบอกว่าจะเริ่มโหมโรงจัดชุมนุมที่ลานอนุสวรี

เสบียงสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างที่อยู่รอบๆกรุงเทพที่จะเข้า
ไปให้บริการจากการจ้างหรือฟรีไม่ให้เข้าไปใน
กลุ่มผู้ชุมนุมโดยการส่งเจ้าหน้าที่กดดันแล้วก็จะดำเนินคดีค่ะ